หากพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังย่านรังสิต

ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแน่นอนว่า

เขาการันตีความอร่อย
มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่

มีหนังมาขอเอาชีวิตโกฮับเนี่ย
มาเป็นหนึ่งในตัวละครเลยนะครับ
อยากรู้ว่าเรื่องจริงมันจริงแท้แค่ไหน
เดี๋ยวเราไปคุยกับทายาทสายเลือดแท้ๆของโกฮับกันเลยดีกว่าครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับ

เขากำลังลวกก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวมือเป็นระเวงอยู่เลย
อย่ารอช้ารีบเดินไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
ที่ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวกำลังชี้ชี้ชี้ชี้ชี้แล้วส่งหัวใจให้เรา
นี่ครับนี่คือคุณแม่คุณแม่ของคุณก้อยครับ
แหมเราแบบสืบเชื้อสายมาโดยตรงจากโกฮับ
ก็คือเราสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นอากงเลยค่ะ
คือก็จะเป็นคุณตา
ตั้งแต่เขาอพยพมาจากเมืองจีนนะคะ
เขาก็จะมาขายใต้สะพานแก้วค่ะ
หรือว่า เป็น ใช่ค่ะเป็นคลองรังสิตอะค่ะ ใต้ สะพาน
เฮ้ยก็ต้องขายบนเรือ พาย เรือ ใช่ใช่ค่ะพาย เรือ ขาย

ก่อนสมัยก่อนตอนที่อากงพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ใครมาทานล่ะครับส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นใครครับ
คนมาขุดคลองลอกคลองรังสิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะพายเรือขายแล้วก็ตะโกนขายแบบว่า
โกฮับไล่เลียวโกฮับไล่เหลียวอะไรอย่างเงี้ย
ไร้เหลี่ยวก็เลยต้องเลี้ยวเข้าหาลูกค้า
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าโกฮับมาแล้ว
ไหลเหลียวไหลเหลียวแปลว่ามาแล้วนั่นเองครับ

โด่งดังมากไม่ใช่ดังแค่ในรังสิต
ดังระดับประเทศเหรอเห็นเอาไปสร้างเป็นหนังเลยเหรอ
ก็ตอนนั้นคุณแม่เล่าอะนะคะว่า
ละครเรื่องเอ่อเลือดนอกอกอะค่ะ
เอาชีวิตของกงเนี่ยค่ะไปเหมือนถ่ายทำเป็นภาพยนตร์แบบช่วงสั้น
รับบทเป็นเป็นเป็นคุณตาก็คือโกฮับ
แล้วพอหนังเรื่องนี้ฉายออกไปเป็นยังไงฮะ
โด่งดังเลยค่ะตอนนั้นก็เริ่มมีคนมาเป็นลูกค้าประจำแม่เยอะขึ้นมา
คือเหมือนเขาอยากมาทานก๋วยเตี๋ยวอะค่ะก็มาที่ร้านเราเยอะเยอะมากค่ะ

แต่ก่อนเนี่ยในที่มาของน้ำตกอะค่ะเขาจะหั่นเนื้อ

ใช่หั่นเนื้อเป็นชิ้นค่ะแล้วก็วางไว้บนตะก้า
และน้ำจากเนื้อเนี่ยที่หยดลงมาตรงเนี้ยเขานำน้ำตรงเนี้ยไปใช้
เขาเรียกน้ำตกทำลวกก๋วยเตี๋ยวลวกเส้นอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเขาก็จะตักน้ำตกตรงเนี้ยมาใส่ในชามแล้วค่อยตักน้ำซุปมาลาด
ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับเขาบอกว่าพริกเนี่ยเด็ดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็พริกจะเป็นสูตรต้นตำรับแต่ก่อนเขาจะมีการแบบ ดองพริกดองอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ก่อนจะนำมามาปรุงอาหารมาปรุงก๋วยเตี๋ยว

ถ้าเป็นช่วงโควิดช่วงนี้ก็ประมาณ สามถึงห้า แสนบาท ได้
ได้เป็นแสนโอ้ยพระเจ้าช่วยก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุทานเป็นภาษาก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้เลยเนี่ย
พูดมาสักขนาดนี้สงสัยต้องจัดชุดใหญ่กันหน่อยแล้วล่ะครับ
แนะนำเลยว่าใครที่มาที่นี่ไม่ควรพลาดเมนูเหล่านี้
ทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเมนูประวัติศาสตร์ของร้านแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไป
เดี๋ยวนี้เขามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อริปอายด้วยนะครับ
ที่สำคัญราคาก็ไม่แพง
อ้าวเฮ้ยพี่อาร์มสรุปนี่ไม่รอพี่ชายแขกรับเชิญคนสำคัญแล้วล่ะครับสงสัยจะอดใจไม่ไหวแล้วล่ะมั้งเนี่ย อืมอร่อย ผมจะบอกให้นะใครที่ชอบทานเนื้อหรือพวกสายเนื้อคุณจะรักที่นี่ได้ลองชิมอาหารแล้วเมื่อสักครู่โอ้โหอร่อยจริงๆแล้วบอกเลยนะมีมากมายหลายเมนูผมพูดไม่ถูกจริงๆเพราะเยอะ
เขาขายอย่างเดียวก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่เหรอครับ ใช่ค่ะของเราเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าตั้งแต่ เด็กๆ จนถึงผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลย เพิ่มให้มันหลากหลายเมนูเพิ่มมากขึ้นใช่ ค่ะ ครับ อ๋ อ อืม แต่ละอย่างเนี่ยเห็นบอกว่าคัดสรรพรีเมียมเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชามที่ผมเอามาเน้นเนื้อมากเห็นบอกเป็นเนื้อระดับพรีเมียมใช่ค่ะ ค่ะ

ไปลดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช อ๋อไปปรับปรุง ไปดัดแป่ ลงสูตรเรา
ชาติของก๋วยเตี๋ยวมันมันไม่คงที่

ไปทานสาขานู้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราก็เลยมาจดทะเบียนการค้าตัวนี้ค่ะ

ว่าของเราเนี่ยเป็นต้นตำรับจริงๆ
มีคนที่เข้าไปอยากไปจดอยาก ได้ทะเบียนการค้าตัวเนี้ย อืม
แต่ว่าจดมาก็คือไม่มีใครได้รับจดเลยก็คือไม่ผ่าน
พอเราเข้าไปจดเนี่ยค่ะเราก็รอพิจารณามาประมาณเจ็ดเดือน
ผลตัดสินมาว่าเราอะค่ะได้เป็นเจ้าของทะเบียนการค้า

ใช่ค่ะ มีรูปถ่าย มีชื่อร้าน มีบุคคล
แต่ว่าเน้นย้ำเนี่ยถ้าต้นตำรับต้องที่นี่เลย

ก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับที่นี่เมืองเอกเท่านั้น
ใช่ค่ะ ของเรายินดีนะคะที่จะรับสาขาเพิ่มนะ
ใครสนใจที่อยากจะสร้างอาชีพมีอาชีพเป็นของตัวเองนะคะ
สามารถติดต่อมาทางเราได้เลยนะคะ
ถ้าอยากได้สูตรต้นตำรับจริงก็ติดต่อเข้ามาค่ะ

แฟรนไชส์น่าสนใจใครสนใจมาร่วมธุรกิจกับเราก็ได้ถูกไหม

ฮัลโหลสนใจด้วยได้ไหมอะขอแจมด้วยได้ไหมอะ
สวัสดีครับพี่อัน ครับ โอ้พี่อัน พี่อัน สวัสดี ครับ สวัสดีด้วยครับ
นี่ไงพี่อันผมรู้เลยกว่าจะมาเนี่ยนะ
แกขับรถเนี่ยไปแถวลาดพร้าวแล้วตรงยาวไปแถว เมืองนนท์
แล้วก็ขับไปวนอยู่แถวพระรามสี่

พี่หงุดหงิดก็เลยขับรถตามแท็กซี่ไปแถวหมอเสง
ทั้งหมดทั้งมวลที่ไปผิดสาขาไม่ใช่โกฮับเล

ไม่ไม่ไม่คุยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินครับพี่อัน

แต่ต้องไม่ลืมกินนะ สำคัญมาก ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม

นับต่อจากนี้ไปไปไปไปไปไป
หมดเวลาแล้วรายการเนี่ย สวัสดีครับคุณนะครับสวัสดีครับคุณแม่ ครับ
นี่คือทายาทของโกฮับตัวจริง
จริงครับเห็นยืนสวยอย่างนี้
บอกก่อนนะแต่ก่อนลำบากลำบาก

ก็ขายไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เหมือนกับปลาเส้นเส้นหนึ่งนี่ต้องแบบ
เป็นคนจีนเขาก็เรียกคือกล้วย

สมัยก่อนนะโอ้โหได้กินวันนั้นก็วิเศษแล้ว

สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เรา จะกินข้าวหรืออะไรเนี่ย
เราต้องไปเป็นครูใหญ่
เมียเขาขายของอยู่ในในโรงเรียนอะ

แต่เห็นบอกว่าขยันขยันจนได้รับอุบัติเหตุ

แข็งมาสองมืออย่างเงี้ย แล้วเราเข้าไปหาเขาเองเขาก็ซัดเรานี่ เออเออ
ใช่แล้วก็แตกตอนนั้นปห้าแล้วเสร็จแล้วแม่ก็เลย
ลูกค้าประจำแล้วในที่สุดมันเติบโตไปจนถึง
เปลี่ยนอันหนึ่งคือขึ้นห้าง ตอนนั้นก็ห้างก็เพิ่งเริ่มออกใหม่ๆ
ครับ อ๋อ เขามาติดต่อเราก็ไปขาย
โอ้เรียกได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าแรกๆที่ขึ้นห้างเลย นะ เออ ใช่ ใช่
ตอนนั้นพอดีทางผู้จัดการ พาต้าแกอยู่ชั้นห้าได้ได้ไปขาย
เพราะว่าที่นั่นเขาจะเป็นสถานที่จัดงานโดยเฉพาะชั้นห้า

เราจะขายเป็นงานงานไป ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นของดี เจ็ดสิบสาม จังหวัด
ตอนที่ไปขายพาต้าเนี่ย เราจุดเด่นตรงที่เอาเรือ
ใส่บันไดเลื่อนขึ้นไปเลยพ่อก้อยเขาก็ใส่หมวกกะโล่เลย
แล้วก็นั่งในเรือขายทำขาย อ๋อใส่
จนคนล้างชามมาเล็บหลุดเลย

เห็นบอกว่าได้คูปองทีเป็นกระสอบกระสอบเลยเหรอ?
คือเราไม่รู้ไงว่าทางห้างเราไม่เคยขายมาก่อนว่า

แล้วก็เจ็ดวันน่ะเราก็ไปให้เขาขายได้ประมาณ
วันนี้ได้สองแสนสองกว่า

ประมาณสามสิบสามปี สามสิบกว่าปี ถ้าสามสิบสามปีตอนนั้นสองแสนน่าจะประมาณแบบ

มีโอกาสได้ขึ้นห้างดังสมัยนั้น
บอกเลยว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอ

และที่รู้มาแม่ก็บูชาไอ้ไข่กับเขาเหมือนกันนะครับ

บูชาไอ้ไข่ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ

จัดแน่นจัดเต็มอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย

เฉพาะตัวแม่เองอะแม่เคยขอ
แม่ก็ถูกถูกครั้งใหญ่ก็ลอตเตอรี่สี่สิบ สี่สิบแปดใบ

โอ้โหพี่อันไม่ใช่แค่คุณแม่คุณก้อยด้วยเหรอครับ
พอดีทำอีกธุรกิจหนึ่งเป็น ซื้อขายรถมือสองด้วยอืม

รถคันนี้มันมันอยู่มานานมากประมาณหกเจ็ดเดือนอะไรอย่างเงี้ย

จนแบบตอนนั้นแฟนก็เลยพูดมาคำนึงว่า
คือตอนนั้นอะไปไปบูชาที่ไปไหว้ที่วัด ที่ นครศรีธรรม ราช อือ หือ ธรรม ราช
สรุปอีกประมาณห้านาทีเขาก็เลยโทรมาบอกว่า
ลูกค้าวางมัดจำจองนะจะซื้อสดอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ โอ้
ใช่ซึ่งแบบงงมากขนลุกเพราะว่าแฟนเพิ่งพูดไม่ถึงห้านาทีเลย
เอาอย่างนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจถูกไหมคุณก้อย
เพราะว่าคุณแม่เองก็สอนให้เราเนี่ยตั้งใจทำมาหากิน
ใช่ค่ะก็คือสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็น แรงยึดเหนี่ยวจิตใจ อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณแม่ก็จะสอนตลอดค่ะว่าแบบเราควรจะต้องใส่ใจในอาชีพ
แล้วก็ซื่อสัตย์กับอาชีพของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือไม่โกหกลูกค้าไม่หลอกตัวเอง
เนื้อหรือว่าวัตถุดิบหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆจะต้องคัดสรรมาเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาล่ะโอ้โหวันนี้นะครบรสจริงๆพี่อันเราได้รู้ถึงความอร่อยของที่นี่
และแน่นอนฮะถ้าจะมาทานแบบต้นตำรับจริงต้องที่นี่ถูกไหม

ส่วนในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับ

เดี๋ยวสิติดค้างบอกยังจะจะจะให้กินไงยังไม่ได้โอ้โหนี่หิวมาก โอ้ยลืมเลย

ไม่ไม่เอางี้เอางี้ขออภัยจริงๆพี่อันสั่งสั่งเลยสั่งกับคุณแม่

เอาเส้นเล็กหมูน้ำตกไม่งอกไม่ผักไม่เผ็ดหมูสะเต๊ะ

เอา เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาพี่อันไปทานกันครับ ลูกเมียเยอะ
พี่อันเขาตั้งใจมากินโดยเฉพาะเลยไม่รู้ล่ะครับพี่อาร์ม
มาลิ้มลองกันได้ที่สาขาเมืองเอกเมนูเริ่มต้นที่สามสิบบาท
แต่ถ้าใครอยากกินเนื้อแบบพรีเมียมในราคาถูกแสนถูก
เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อลิปอายสนนราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้น
แต่ไม่ว่าจะราคาไหนก็อร่อยทุกเมนูไม่เชื่อก็ดูพี่อันเขาสิครับ
กินเอากินเอา